สิ่งที่ได้สัมผัสระหว่างที่การระหว่างที่รอเข้าแถว
เพื่อเข้ากราบสการะพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
คือน้ำใจของคนไทยนะคะที่แสดงต่อกันและกันนะคะ
สิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าปรองดอง
ซึ่งสังคมไทยถามหามาหลายปีแล้วนะคะ

ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพค่ะ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตไปแล้ว ยี่สิบหก วัน
ถ้ามีคำถามว่าความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่คราวนี้

ในความรู้สึกของคนไทยได้บ้าง

แต่ว่าถ้าพิจารณาลงไปลึก
จะเห็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในช่วง ยี่สิบหก วันที่ผ่านมา
เป็นเรื่องราวที่เป็นปรากฏการณ์พิเศษ
เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ

เราสูญเสียพ่อคนเดียวกัน
เป็นปรากฏการณ์ของความ
เป็นปรากฏการณ์ของการสารต่อความสัมพันธ์กัน
ในช่วง ยี่สิบหก วันที่ผ่านมาก็คือว่า

ใครมีข้าวมีของอะไรที่จะเป็นประโยชน์ได้

มีคนที่มาแสดงไมตรี ต่อเนื่องกัน

ใครจะลุกออกไปจากแถวก็จะฝากคิวไว้
คนที่ต่อท้ายอยู่ก็จะบอกว่าไปเถอะ

กลับมาเมื่อไหร่ก็มาอยู่ในคิวเดิม
คนที่ลุกออกไปจากแถว
เดินกลับมาก็ถือน้ำถืออาหารมาฝากคนที่เฝ้าคิวให้
คนเหล่านี้ไม่รู้จักมักจีกันมาก่อนเลยครับ
คนไทยเหล่านี้มาแสดงไมตรีจิตกัน

มาแสดงความรู้สึกอย่างที่บอกก็คือว่า
เราสูญเสียพ่อคนเดียวกัน
บรรยากาศที่เห็นภาพชัดในต่างจังหวัดครับ
มีคนทำอาหารการกินทำก๋วยเตี๋ยวทอดโน่นทอดนี่
แล้วให้คนมารับบริการมาทานฟรี
แล้วก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไป สามสี่ ปีหรือไกลกว่านั้น
มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยล่ะครับ
เกิดความแตกแยกในสังคมไทยชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อน
มีการแบ่งเหลืองแบ่งแดงใส่เสื้อสีคนละสีกัน
ผลพวงมาจากความแตกแยกทางการเมือง
แล้วในที่สุด ก็ลากจูงประชาชนมาให้พลอยแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งพวกกันด้วย
เราก็ทราบกันดีครับว่าในต่างจังหวัดเนี่ย
หลายพื้นที่ ทำบุญวัดเดียวกันยังไม่ได้เลยครับ
ฝ่ายสีเหลืองไปทอดผ้าป่าฝ่ายสีแดงไม่เอาด้วย
ฝ่ายสีแดงมาทำบุญวัดนี้ฝ่ายสีเหลืองไม่ไปด้วย
เกิดความแตกแยกในชุมชน ในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลในระดับอำเภอ
แม้กระทั่งในระดับจังหวัด แม้กระทั่งในระดับครอบครัวด้วย
เราก็สูญเสียความสามัคคีของคนในชาติไปชนิดที่ว่า ไม่เคยปรากฏการมาก่อน
แล้วตัดกลับมาถึงบรรยากาศที่เกิดขึ้นในยี่สิบหกวันที่ผ่านมา

ดูเหมือนว่าเราจะลืมเรื่องความขัดแย้งไปอย่างหมดสิ้น
ผมได้พูดคุยกับคนในต่างจังหวัดก็บอกก่อนหน้านี้ ไม่ชอบหน้ากันหรอกเรื่องการเมือง
แต่วันหนึ่งคนเหล่านี้ ก็มาใส่เสื้อสีเดียวกันไม่มีเสื้อเหลืองไม่มีเสื้อแดง
ใส่เสื้อสีดำ สามัคคีกัน ความรู้สึกที่ว่าเราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ร่วมร่วมกัน
อยู่ในหัวจิตหัวใจ ผมคิดว่านี่คือวิกฤตที่จะต้องแปลงเป็นโอกาส
ไม่มีคราวไหนอีกแล้วที่ประชาชนคนไทย มามีจิตใจร่วมกันเหมือนกับคราวนี้
สำคัญว่า จากนี้ไปวิกฤตนี้ การที่เราสูญเสียพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไป
จะทำยังไงที่จะให้คนไทยกลับมาสามัคคีกันเหมือนเดิมได้
นี่คือเป้าหมายสำคัญที่สุด นี่คือเป้าหมายสำคัญที่สุด
แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ มีคนพูดกันเยอะเลยครับว่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงประชวร เพราะท่านไม่สบายพระทัย กับเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา คนเปรียบเทียบว่าคนเป็นพ่อ
ถ้าเห็นลูกทะเลาะกันตีกันคนเป็นพ่อก็ไม่สบายใจ
อย่าลืมว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทุกครั้งที่เมืองไทยมีวิกฤต
พระองค์ท่านก็จะลงมา มาเยียวยามาทำให้คนไทยสมานฉันท์กันได้
ถ้าเรานึกถึงเรื่องนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราควรจะนึกถึงไปว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการแตกแยกที่เรียกกันว่าพฤษภาคมทมิฬ
แล้วคราวนั้น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพลเอกสุจินดา
มีต่อพลเอกพลตรีจำลองศรีเมือง เป็นที่ เป็นที่รับรู้ แล้วก็จดจำกันมาตลอด
ถ้าเราจะจำได้บางช่วงบางตอนของพระราชดำรัส ท่านบอกว่า
เพราะว่าประเทศของเราไม่ใช่ประเทศของคนหนึ่งคนสองคน เป็นประเทศของทุกคน
เวลาคนมีการปฏิบัติรุนแรงมันลืมตัว
ลงท้ายเขาไม่รู้ว่าตีกันเพราะอะไร เพียงแต่ว่าจะต้องเอาชนะ
แล้วพระราชดำรัสตอนสุดท้าย แล้วก็จะมีประโยชน์อะไร
ที่จะทะนงตัวว่าชนะ เวลาอยู่บนกองซากปรักหักพัง
ฉะนั้นถ้ารักอะไรเทิดทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ต้องน้อมนำคำสอนมาใส่เกล้า แล้วประเทศไทยจะหลุดพ้น
จากหล่มของความขัดแย้ง นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า
คนไทยจะต้องตระหนัก พักการเมือง กลุ่มการเมือง
ท่านจะเคยทำอะไรมายังไงท่านก็มีเหตุผลของท่าน
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่จากนี้ไปให้คนไทยได้
คาดหวังได้ไหมครับว่าการเลือกตั้ง
ครั้งหน้า จะไม่กลับไปเหมือนเดิมแล้ว
การเมืองหลังจากประกาศรัฐมนูลฉบับใหม่
หลังการการเลือกตั้ง จะไม่กลับมาขัดแย้งรุนแรง
เหมือนที่ผ่านมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
นี่คือความคาดหวังของสังคมไทยนะครับ
ฉะนั้นในช่วงวิกฤต ที่เราสูญเสียพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

มาเป็นสิ่งทดแทนสังคมไทยประเทศไทยและคนไทย
ผมคิดว่ามันจะเป็นรูปธรรมที่สุด
ฉะนั้นสิ่งที่คนไทยจะต้องนึกตรงกันเข้าใจตรงกันก็คือว่า
เราสูญเสียพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สิ่งที่จะกลับมาทดแทนกับความสูญเสีย

แต่ว่าถ้าจะทดแทนให้เป็นรูปธรรมที่สุด
ก็คือว่าจะต้องกลับไปอย่างเดิมไม่ได้อีกแล้ว
คนที่ทำงานการเมืองพักการเมือง

หยุดแบ่งสี แบ่งค่าย

หันมาทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์
เหมือนที่อดีตก่อนหน้าโน้น
ก็คือว่า คนชนะบริหารประเทศ
คนแพ้รอได้
แต่ว่าถ้าคนแพ้ไม่ยอม
คนชนะบริหารประเทศไม่ได้
ต่อให้เรามีรัฐธรรมนูลที่วิเศษแค่ไหน
บ้านเมืองก็กลับมาจมปลัก ความขัดแย้งเหมือนเดิมครับ
ฉะนั้นเรื่องของน้ำใจไมตรี
เรื่องของความเอื้ออาทรที่มีต่อกัน
ในช่วง ยี่สิบหก วันที่ผ่านมา

เป็นพลังขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเดินหน้าไปด้วยความสามัคคี
ผมจะปิดท้ายด้วยกรอนบทนี้ว่า
ไม่รู้จักมักจี่กันมาก่อน
แต่มาเอื้ออาทรกันที่นี่
มาสารต่อมาสร้างฝันปันไมตรี
เหมือนมาฟื้นสามัคคีประเทศไทย
เรามาร่วมเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
เรามาร่วมสร้างชาติขึ้นมาใหม่
หยุดเหลืองหยุดแดงหยุดแคลงใจ
น้อมถวายอาลัยให้เป็นรูปธรรม

ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้
ได้เรียนได้รู้ความพอดี
ได้ภาคภูมิใจ
ในสิ่งที่เรามี
อยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ใครที่เป็นโรงแรมที่สุดท้าย
ใครที่เป็นร่มโพร่มใส
เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา
ปิดทองข้างหลัง
องค์พระปฏิมา
จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ
นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง
ไม้ผดุงยุติธรรม
อันสดใส
เราต่างก็รู้กันอยู่แก่ใจ
จะมีใครรักเราได้เท่านี้
นี่คือในหลวงในดวงใจ
ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้
เยี่ยมศิระพระบริบาล
ใต้ร่มพระบารมี
ไม่มีคำใดจะตรงกับใจ
กว่านี้ เรารักในหลวง
พ่อคือแก้วตาขวัญใจ
จะเธอจะทูลไว้เหนือชีวัน
พ่อเป็นหนึ่งแสงเทียน
ในดวงใจนิรันดร์
และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป
นี่คือปณิธานที่ขานมุ่ง
ไม้พดุงยุติธรรมอันสดใส
เราต่างก็รู้กันอยู่แก่ใจ
จะมีใครรักเราได้เท่านี้

หลวงในดวงใจ
ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้
เย็นศิราพระบริบาล

ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้
เรารักในหลวง
นี่คือ
ในหลวง ในดวงใจ
ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้
เยี่ยมศิราพระบริบาล
ใต้ร่มพระบารมี
ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้
คือในหลวงในดวงใจ
ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้วันนี้
เย็นสีราบกับบริบาลใต้ร่มพระบารมี
ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้
เรารักในหลวง